สาแก่ใจยิ่งนักกับคอนเสิร์ตตันไฟตันนะ
คอนเสิร์ตของป๊อปปองกูลนะคะแล้วก็โอ๊ตปราโมทคุณผู้ชมโอ้โห
เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เพราะแค่ลิสต์นักร้องรับเชิญเนี่ยบอกเลยว่าเพียบ
แถมทั้งคู่เนี่ยยังขนเพลงฮิตเพลงดังมาอวดแฟน
ลับกับโชว์ฮาที่มีมาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
เธอจะมีใจหรือเปล่ามีคนใส่ชุดคอสเพลย์เป็นเทียนไข่ค่ะ
คู่กับป๊อปปองกูลในชุดอะไรชุดนาฬิกา โอ้โห
เสริมทีมด้วยนี่ค่ะเพื่อนอย่างดีเจอาร์ตโอ้โหยิ่งคึกคืนคื้นเคงกันใหญ่เลยคุณผู้ชมดูสิ
แล้วช็อตเด็ดคุณผู้ชมที่คนทั้งฮอลเนี่ยปรบมือให้ก็คือการปรากฏตัวของเจ้าบอยพีเจ
ที่ก่อนหน้านี้เขาไปรักษาตัวโรคซึมเศร้าจำได้ใช่ไหมคะ
ทำเอาแฟนเพลงเนี่ยเป็นห่วงกันทั้งประเทศเลย
โดยทีเจก็ไม่ทำให้พี่ชายอย่างพี่โอ๊ตแล้วก็พี่ป๊อปผิดหวัง
ควงสาวมิลลิจัดโชว์เต็มเลยค่ะ
สีหน้าท่าทางที่สดใสร่าเริงแล้วก็แข็งแรงแบบเต็มร้อย
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากปากของทีเจเองนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังช่วงนี้กันสักนิดนึงค่ะ
หลายคนกำลังคิดว่าเอ๊ะทีเจดีขึ้นไหม บอกเลยนะครับดีขึ้นแล้ว เพราะว่าดีขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
มันต้องแต่งหญิงด้วย ใครจะไปแต่ง แต่ว่ามึงปฏิเสธได้แสดงมึงยังมีสติอยู่ใช่ไหม ไม่จะบอกว่า ซุปเปอร์ไซยาคือผมผมไม่ได้ห่วงตัวเองแต่ว่าคือผมห่วงคนที่พาแบบว่าลูกๆมาดูอะไรเงี้ย ดูเห็นไหมปล่อย
ได้ด้วยพี่คนที่ไม่มีสติก็คือคนที่แต่งหญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ คือยอมประมาณว่าแซวกัน เขาแต่งเป็นโฟอีฟไงโอ้ ค่ะ พี่โอ๊ต แซวยอ น่ารักดีนะ หลังจากงาน
คอนเสิร์ตค่ะเราก็ได้เห็นภาพความประทับใจจาก
ฟนนะที่มารอส่งพีเจพร้อมกับส่งเสียงให้กำลังใจ

คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมพีเจก็ไหว้ขอบคุณมีบางช็อตเหมือนกับเช็ดน้ำ

เนี่ยกลับมาแข็งแรงทั้งกาย